การจัดตั้งรัฐบาลจะได้หรือไม่ได้
คุณพิธาจะได้เป็นนายกอยู่หรือเปล่า

ครับแล้วก็ตอนเย็นสวก็รู้ว่า

เขาจะไปชุมนุมกันเลิกประชุม

ก่อน กลับก่อนก็นับนับคนได้น่ะนะเออนับคนได้กลับ เฮ้ยทำไมดูหลงเหลง

แล้วรอนักข่าวคือสวกิติศักดิ์รัตนวราหะ
เออโอ๊ยอะไรเดี๋ยวท่านท่านมุนหงิดนะ
ท่านบอกว่าตอนเย็นที่จะชุมนุมกันเมื่อวานนี้
ก็เป็นสีสันประชาธิปไตย
แต่อย่ากดดันนะจ๊ะอย่าข่มขู่นะจ๊ะ
มันไม่มีผลนะถ้าคุณจะมากดดันมาข่มขู่ต่อการโหวต
ทิศทางของการโหวตนะมันทำไม่ได้หรอก

ไม่โหวต ไม่โหวตให้คุณพิธา ไม่โหวตให้คุณพิธา

ท่านจะเป็นตำนานจะ เป็นตำนานให้คนรุ่นหลังเหรอ
ส่วนตัวนะ ยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์กิติศักดิ์ไม่โหวตให้คุณพิธา
ผมว่ามันเป็นปัญหาของคุณพิธาและก็พักก้าวไกล
เพราะว่าคุณไปหาเสียงอย่างนั้น คุณไม่ทำก็ไม่ได้
ไม่แก้ก็ไม่ได้ ไม่แก้ เดี๋ยวไม่มีกูอีก
โอ้โหแถว บ้านผม คือ ไอ้น้ำแข็งเอาคืนเหรอน้ำแข็งเอาคืน โอ้โหอะไร พี่เบิร์ต
เหรอ คือ เออ ไม่ก็ ถามดูไง
แถวบ้านแถวบ้านผมนะ แถวบ้านเรียกแขวะ เออ เออ
แขวะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าไม่ไม่ไม่แก้ เดี๋ยวจะไม่มีกูอีก

เอามาตรวจสอบเสียงสอสอกันหน่อยนะครับ
ที่จะโหวตให้คุณพิธาตอนนี้มีสิบหกเสียง
ที่ไม่โหวตแน่เพิ่มเป็นสี่คนสี่เสียง
และกลุ่มที่งดออกเสียงก็คือตรงนี้ตรงนี้เสียงจะนิ่ง
เพราะว่าเป็นพบเหล่าทัพ เป็นประธานวุฒิสภาครับ

ต้องรอที่ยังไม่ตอบอีกสองร้อยยี่สิบสามคน
ว่าจะไปแนวทางไหนนะครับ
เพื่อจะมารวมเสียงกับพักร่วม
ตอนนี้ก็นิ่งอยู่ตรงนี้แหละนะสามหนึ่งสามเสียง
แล้วก็จะให้ผ่านครึ่งหนึ่งของรัฐสภาให้ได้ครับคุณผู้ชมครับ
ก็ต้องโอ้โหเช็คเสียงกันทุกวันทุกวันเลย
ใช่ค่ะเรื่องการเมืองประเด็นแบบเข้มข้นนี้มีไหมให้ได้ตามกันทุกวัน